สำหรับอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องพูดถึงในเกมนี้นะครับ

นั่นก็คือการตัดสินของผู้ตัดสินชาวจีนก็คือฟู้หมิงนั่นเอง
ในจังหวะที่เขานั้นให้เป็นลูกจุดโทษ
นั่นทำให้เป็นจุดเปลี่ยนแล้วไทยนั้นก็นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของทีมชาติไทย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินของเขาไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ลงตัดสินในเกมที่ไทยแข่งขัน
เคยทำพิษมาแล้วครับในการแข่งขันของทีมชาติไทยในระดับเยาวชนครับ
ที่เห็นชมหน้าอยู่นี้ครับก็คือฟู้หมิงนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก่อนทำหน้าที่ในเกมซาวดีอาราเบียกับไทย
เขานั้นลงทำหน้าที่มาสามนัดให้จุดโทษไปหนึ่งครั้งแจกใบเหลืองไปเจ็ดใบแต่ยังไม่มีใบแดงนะครับ
ซึ่งในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบคัดเลือกที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทีมชาติไทยในครั้งนั้นนะครับ
เกมนั้นเนี่ยไทยเจอกับเกาหลีใต้ครับ โดยจังหวะนั้นนะครับคิมมูกอนใช้มือแต่งบอลครับจังหวะนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับดูภาพช้ามือไปโดนบอลชัดเจนนะครับแต่สุดท้ายกรรมการไม่เป่าฟาวไม่เป่าแฮนด์บอลแล้วก็คิมมูกอนนั้นก็แต่งบอลเข้าไปแล้วก็ยิงเป็นประตูชัยช่วยให้เกาหลีใต้เอาชนะไทยไปสองประตูต่อหนึ่งในเกมนั้นนะครับ ซึ่งยังดีนะครับถึงแม้ว่าไทยนั้นจะแพ้ในเกมนั้นแต่ว่าไทยชุด ยู สิบเก้า ยังได้สิทธิ์ไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
Man of the Match ซะอย่างนั้นครับ ซึ่งคำว่า Man of the Match เนี่ยมันเหมือนสำหรับนักเตะที่ชี้ผลชี้ขาดการแข่งขันได้
แต่กลับไปให้กับทางด้านกรรมการซะอย่างนั้นนะครับสำหรับรางวัลแบบนี้
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยครับ
สำหรับผู้ตัดสินชาวจีนที่ลงทำหน้าที่ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็
จะสามารถรวบรวมกำลังใจลงแข่งขันแล้วก็ลุ้นที่จะ
เพราะว่าในเกมนัดต่อไปเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็เตรียมที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
เจอกับไทยในนัดที่สองของรอบนี้ครับ
กันอีกครั้งนะครับจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่แพ้มาในเกมแรกด้วยกันทั้งคู่
ต้องดูกันครับว่าใครนั้นจะสามารถแก้ตัวได้นะครับเจอกันในวันที่หกกันยายนนะครับ
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ